สวัสดีค่ะ คุณชนะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสาฮะ
กัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนคุณชนะและชิสาในรายการคู่กัดสะบัดข่าว
เจอกันแบบนี้นะครับในช่วงบ่ายนะตื่นตื่นกันหน่อยบางคนนะฮะ
ทานอาหารอิ่มมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงช่วงบ่าย หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน
เริ่มจะง่วงเริ่มจะง่วงเปิดมาเจอกับพวกเราแบบนี้นะครับฟังกันไปเรื่อย
อย่าเพิ่งรำคาญเปิดยาวต่อไปเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ
ติดตามกับทางไทยรัฐทีวีแบบนี้ย้ำกันถึงเรื่องของเวลากันหน่อยอีกนิดเดียวแล้วกัน
เพราะว่าอยากจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามได้ถูกเวลาก็คือ สิบห้านาฬิกาสามสิบ
นาที บ่ายสามโมงครึ่งหนึ่งชั่วโมงเต็มไปจนถึงสี่โมงครึ่งนั่นเองนะคะ
บ่ายแก่แบบนี้เปิดมาแหมเจอสีสันอันสดใสในรายการของเราแบบนี้รับรองว่าไม่มีหลับอย่างแน่นอน
แต่อีกอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมจะไม่มีทางหลับก็คือส่งไลน์มาคุยกัน
ได้ครับนั่งอยู่หน้าจอเฉยนั่งอยู่หน้าจออย่านิ่งดูได้
ส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะจ๊ะ
ถามไปหน่อยละกันเผื่อไว้ตอนเย็นเลยเมนูเด็ดเย็นนี้ของคุณผู้ชมคืออะไร
บอกเรามาหน่อยเผื่อจะเป็นไอเดียให้กับพวกเราทั้งสองคน
ไปหาทานกันในช่วงเย็นนี้ไงครับ
หรือว่าพิมพ์แอดไทยรัฐก็ได้เราก็จะเป็นเพื่อนกัน
แชทกันมาฟรีฟรีและอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะย้ำก็คือ
เรื่องของการส่งกำลังใจให้กับนักเตะทีมชาติไทย
เราก็เลยใส่เสื้อบอลมาเชียร์แบบนี้ไง
ทุกช่วงข่าวของเราในวันนี้จะใส่เสื้อบอลกันยาวไปเลย
ทั้งสถานีวันนี้เราจะเชียร์ทีมชาติไทยไปด้วยกัน

ส่วนในวันนี้เรื่องราวของเราเนี่ยมันหลากหลายจริง
ซึ่งมีเรื่องอะไรผมว่าอย่าช้าเลยรีบ
ไปดูกันเลยดีกว่าครับ เอาเคลียร์กันให้หายสงสัยกับข่าวคลัสเตอร์ใหม่ย่านลาดพร้าวชาวบ้านเขาเรียกร้องไปทางสบคอัปเดตที่เธอขอละ
เดตสถานที่เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจาย
กันทั้งหมู่บ้านเมื่อจู่มีหนุ่มเดินเข้ามาร่วมงานศพอ้าวแค่มาร่วมงานศพทำไมต้องแตกตื่นกันล่ะเนี่ย โอ้โห นี่มันหลุมอะไรกันเนี่ย
ที่เมืองจังโก้เม็กซิโกเขาพบหลุมขนาดใหญ่
มันใหญ่แล้วยูบตัวลงไปอย่างนี้
ต้องบอกก่อนนะเดชบุญบ้านเรือนไม่ได้ถูกกลืนลงไปฮะ

บอกได้เลยนะคะว่าคลิปนี้ใครเป็นธาตุน้องหมาต้องดู
แต่ทำไมต้องดูแล้วก็ตามต่อทุกเรื่องราวแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าวโอ้โห
ต้องดูจนได้นะข่าวนี้หมาปะทะหมี
แล้วไม่ใช่แค่นั้นด้วยนะยังมีอะไรอีกมาปะทะกันเดี๋ยวรอติดตาม

ตกลงว่าสบคที่บอกว่ามีคลัสเตอร์ที่อยู่ในห้างลาดพร้าวเนี่ยที่ไหน
หลายคนเกาหัวแกรกมันจะอยู่ที่ที่ฉันทำงานอยู่หรือเปล่า
วันนี้มีอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบเดี๋ยวปูกันหน่อยแล้วกัน
คือเมื่อวานนี้สบคแถลงออกมานะว่าเจอคลัสเตอร์กลุ่มใหม่ยี่สิบสามคนนะคะ
ที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าเขตลาดพร้าวแล้วเขตลาดพร้าวนี่กว้างใหญ่มากนะคุณ
จริง ทีนี้ห้างดังในเขตลาดพร้าวถ้าจะให้นึกเนี่ยดิฉันว่าก็คงนึกกันได้แหละ
ครับชื่อเซ็นทรัลลาดพร้าวใช่ไหมทีนี้เซ็นทรัลลาดพร้าวเขาก็เลยออกมาชี้แจงเหมือนกัน
นะคะว่าไม่ใช่เขานะแล้วก็ยังมีอีกหลายที่เหมือนกันนะคุณผู้ชม
ที่เขาออกมาให้ข้อมูลว่าไม่ใช่ที่ของเขาแต่จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกัน
ได้ครับนะคะอย่างที่เกริ่นไปคุณผู้ชมนะคะสบคเนี่ยบอกไปแล้ว
ว่า เขตลาดพร้าวนะคะมีห้างสรรพสินค้าอยู่หลายแห่งแล้วเขาก็พบด้วยว่า
เป็นแหล่งที่พบคลัสเตอร์แหล่งใหม่แล้วห้างแต่ละห้างเนี่ยเขาก็ออกมารีบบอกเลย
ว่าไม่ใช่เขาแน่ล่ะ อืมก็มีตรงไหนบ้างล่ะเดี๋ยวผมจะไล่เลียงให้ฟังนะครับ
หลังศูนย์ปิดศูนย์การค้าปิดปิดเมื่อไหร่ก็ทำความสะอาดทันที
เพราะว่าอย่างนั้นแบบนี้ทุกวันนะครับเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจสูงสุด
แก่ผู้มาใช้บริการทุกท่านนอกเหนือจากนี้ยังมีอีกที่หนึ่งคุณชิสา
ไม่ได้อยู่ในเขตลาดพร้าว ตั้งอยู่ในเขตจตุจักร
คือต่อให้อยู่ใกล้กันโซนที่เราเรียกว่าลาดพร้าวเนี่ยแต่ถ้าหากว่าดูจากพิกัดเขตปกครองเนี่ยเขาอยู่เขตจตุจักร
หลังจากที่ปิดก่อนหน้านี้มาสิบห้าวันครับพร้อมกันนี้นะคะก็ยังได้ตรวจสอบ
และได้รับคำยืนยันแล้วว่าไม่มีข้อมูลเรื่องคลัสเตอร์ปรากฏในเขตจตุจักรด้วย
ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยเพราะทางห้างตั้งอยู่ในเขตวังทองหลาง
ใช่ยังมีอีกหลายห้างเลยคุณผู้ชมที่ออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่พื้นที่ที่มีคลัสเตอร์
อย่างเช่นโลตัสลาดพร้าวโลตัสเรียบด่วนรามอินทานะคะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมที่เขามีข้อมูลออกมาแบบนี้เนี่ยนะ
เอางี้แล้วกันนะครับทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่แล้วกันไปสำรวจกันหน่อยต่อความรู้สึกของพ่อค้าแม่ค้า
ที่อยู่ในห้างนู้นห้างนี้ห้างนั้นที่อยู่ในเขตลาดพร้าวเขารู้สึกยังไง
ไปถามพ่อค้านะครับที่ขายของในห้างนะในย่านนี้ลาดพร้าวเนี่ย
เขาก็ยอมรับกับผู้สื่อข่าวนะว่าพอฟังข่าวจากสบคเขาก็รู้สึกกลัวเหมือนกัน
ว่าจะเป็นห้างที่เขาทำงานอยู่หรือเปล่า

ก็พูดคุยกับกลุ่มเพื่อนทีนี้เพื่อนเองก็บอกว่าเออก็ไม่แน่เหมือนกัน
เพราะว่าห้างที่เขาทำงานอยู่เนี่ยนะผมไม่ได้บอกว่าห้างไหนนะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยก็อาจจะมีแรงงานต่างด้าวเนี่ยเขาก็มาใช้บริการ
ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าแรงงานต่างด้าวทุกคนเขาจะมีเชื้อโควิดนะ

ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีข่าวเรื่องของคลัสเตอร์ต่างด้าวใช่ไหม
คลัสเตอร์แรงงานต่างเนี่ยหลายคนก็กังวลแหละคือกลัวไปหมด

ถูกต้องคำตอบชัดเจนออกมาแล้วนะคะท้ายที่สุดแล้ว

แต่อยู่ในเขตพื้นที่ลาดพร้าว ปรากฏว่านี่แหละคือสองที่นี่ที่เจอนะคะครับ

แล้วเชื่อว่าทางห้างเองก็มีมาตรการในการดูแลอย่างเข้มงวดนะคะ

คือการที่ดีที่สุดที่จะป้องกันได้ก็คือตัวเราเอง
อย่างการสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างไม้ล้างมือบ่อย

อันนี้เรื่องจริงเลยนะผมเองก็ทำเป็นประจำ
รีบเปลี่ยนชุดอาบนงอาบน้ำเลย ถูกต้อง

ดิฉันก็ถามไปอย่างนั้นแหละเผื่อจะหลุด
เอ้าไปดูอีกหนึ่งเรื่องการไปท่องเที่ยวกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมฮะ
ในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยนะครับการท่องเที่ยวก็ซบเศร้า
ต้องยอมรับจริงแล้วก็เราเองก็ยังไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับที่จะให้เดินทางข้ามจังหวัดไกลนะฮะ
แล้วก็ในบางจังหวัดในบางพื้นที่ก็ยังเป็นพื้นที่สีแดงถูกแต่อย่างนี้ ทางภาครัฐเนี่ยเขาก็เผยข่าวดีนะครับ
เพราะว่าในวันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยเขาเตรียมจะเปิดให้ท่องเที่ยวได้ในบางพื้นที่เรียกได้ว่าไม่ต้องกักตัวไม่ต้องกักตัวกันแล้วนะครับ

เนี่ยฮะคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ
ก็จะเปิดแหล่งท่องเที่ยวสิบจังหวัด
ให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวได้โดยไม่ต้องกักตัวครับ

หลักกรุงเทพมหานคร

นอกจากนี้ก็จะมีเชียงใหม่ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีชลบุรีภูเก็ตสุราษฎร์ธานีกระบี่พังงาและบุรีรัมย์

ใช่ถามว่าทำไมต้องเป็นสิบจังหวัดนี้ก่อน
ก็ต้องยอมรับว่าสิบจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่เป็นแหล่งรายได้
มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย
นักท่องเที่ยวต่างประเทศก็ชอบมาสิบจังหวัดนี้แหละเป็นหลักเนี่ยนะคะ ครับ
โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิบ จังหวัดเหล่านี้มีรายได้สูงถึง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท

ทางหน่วยงานทางเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ย
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะประกาศให้สิบจังหวัดนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนำร่อง
นับตั้งแต่หนึ่งตุลาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
ช่วงปลายปีพอดีคุณชนะ

หรือบางคนอยากจะไปเที่ยวทะเลภาคใต้ลงสุราชกันหน่อยก็ดีเหมือนกัน
ก็ใจเหงาทะเลเขาก็ช่วยได้

เวลาไปเที่ยวทะเลคุณจะได้ยินเสียงคลื่นทะเลให้กำลังใจคุณ

ใช่ค่ะฉ่ำเลยค่ะตอนนี้

ใช่ค่ะแต่ว่าต่อให้ไปเที่ยวได้นะ

เพราะถ้าว่าถึงเวลานั้นหลายคนคงจะได้รับวัคซีนครบสองโดสกันแล้ว
เอาล่ะพูดกันถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ก็ฮอตฮิต

คุณผู้ชมที่มีลูกหลานเด็กอยู่ที่บ้านต้องเรียนออนไลน์

มีลูกสามขวบครึ่งก็เรียนเหมือนกัน
เรียนแบบว่าผ่านทางคลิปวิดีโอคุณครูส่งการบ้านมาให้
แล้วมีอยู่ในท้องด้วยแล้วต้องเรียนออนไลน์ยังไง
อันนี้คุณแม่ก็สอนไปด้วยเล่านิทานไปด้วย

บอกให้ก่อนนะคุณชิสาเขาท้องแล้วนะ
แล้วก็บอกให้เคลียร์ด้วยนะว่าไม่ได้ท้องกับผมนะ
ไม่เกี่ยวไม่ใช่ปลากัดมองหน้าคุณชนะจะไปท้องแค่กัดกันเฉย มีสามีของ

แล้วผลการเรียนจะดีขึ้นบางคนฟังแค่นี้เฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกัน
คือเป็นประโยคสั้นที่ท่านพูดออกมา
อ่านะแต่ว่าฟังดีกว่าเต็มท่านว่ายังไง
ให้สัมภาษณ์กับทีมงานคู่กัดสะบัดข่าวพูดถึงกระแสดราม่าในเรื่องนี้นะคะ
บอกว่าจริงแล้วเรื่องนี้เนี่ยเป็นแค่ข้อเสนอในที่ประชุมนะ
ครับก็ยังไม่ได้ออกมาเป็นบังคับใช้อย่างจริงจังนะครับเป็นเพียงแค่แนวคิด
คือในตอนประชุมกันก็คงจะมีการพูดคุยว่า
จะทำยังไงให้เด็กมีความตั้งใจในการเรียนออนไลน์มากยิ่งขึ้น
เพราะว่าที่ผ่านมาคงจะมีประสบปัญหากันบ้างเรื่องของการตื่นมาเรียนไม่ทัน
หรืออาจจะไม่ตั้งใจในการเรียนออนไลน์แน่นอนมันยากในการเรียนออนไลน
ที่จะทำให้นักเรียนมีสมาธิคอนเซ็นเทรดอยู่กับหน้าจอนะครับ
ก็เลยลองมีแนวคิดออกมาแบบนี้แล้วก็เห็นแล้วว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยจริงมันต้องมีสมาธินะ

ผู้ว่านั่นแหละแล้วก็หลายคนแล้วก็ในหน่วยงานของทางจังหวัดนะครับ
เขาก็มีความคิดว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหม
ถ้าจะลองให้นักเรียนเนี่ยใส่ชุดนักเรียนแล้วก็เรียนออนไลน์ดู
เผื่อว่าจะมีผลการเรียนที่ดี
ค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมก็คือทำเหมือนกิจวัตรประจำวันไปโรงเรียน
ตื่นเช้ามาทานข้าวอาบน้ำแต่งตัวใส่ชุดนักเรียนแล้วก็มานั่งหน้าคอมพิวเตอร์แบบนี้
แล้วก็ตั้งใจเรียนให้เป็นวิชาวิชาไป

ถ้ามีสมาธิถ้าตั้งใจเรียนแบบนี้ผลการเรียนก็อาจจะดีขึ้น นั่นคือแนวคิดแบบนั้น นั่นคือแนวคิด

โอ้วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแหละค่ะบางคนก็มองอย่างนี้ไงคุณชนะ
เอ๊ให้เด็กใส่ชุดนักเรียนอะสร้างภาระให้ผู้ปกครองหรือเปล่าต้องไปซื้อชุดเดี๋ยวจะต้องมารีดชุด
บางคนเขาอาจจะมีความไม่สะดวกตรงนี้

แต่เรื่องนี้คุณผู้ชมถูกแก้ปัญหาด้วยเทคโนโลยีเรื่องของกราฟิก
เอามาทำให้การแต่งตัวชุดนักเรียนง่ายขึ้น

ไม่ต้องใส่เสื้อนักเรียนจริงเพียงแค่คุณเอาหน้าเผยเข้าไปในกล้อง
คุณก็จะได้ใส่ชุดนักเรียนสมใจอยากคุณจะใส่ชุดนักเรียนชายหรือชุดนักเรียนหญิงก็แล้วแต่
ไม่สิคุณผู้ชายก็ต้องใส่นักเรียนชายไหมล่ะ

มีสองชุดแบบนี้เป็นชุดนักเรียนชายคือเชิดขาวไม่มีปักชื่อนะส่วนนักเรียนหญิงก็จะเป็นคอซอง

ว่าผมก็ไม่เคยใช้

มันก็มีข้อจำกัดบางอย่างแต่วันนี้ฉันเชื่อว่า

จริงมันอาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องของการมีวินัยในการตื่นในการแต่งตัวได้

ถ้าเข้าใจจุดประสงค์แล้วดิฉันเชื่อว่าทุกคนทำตามได้ถูกต้อง

สมัยผมเด็กผมก็ใส่ชุดนักเรียน
ซึ่งมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียใส่ชุดนักเรียนผมเองก็ต้องไปโดดเรียนเพราะผมต้องทำตามเพื่อน
แต่ไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องทำนะผมโดดเรียนแล้วยังไงรู้ไหม
ผมใส่ชุดนักเรียนคนอื่นเขาก็เห็นแล้วก็พาผมกลับเข้าสู่โรงเรียน
เพราะว่ามันมีประโยชน์ในการบอกว่าผมเป็นนักเรียน
ค่ะคุณนี่ชอบยกตัวอย่างอะไรที่มันไม่ค่อยดีต่อเยาวชนเท่าไหร่เลย
ไปดีกว่าไปดูเรื่องที่น่าตกอกตกใจกันไหม

เขาบอกว่าที่นี่ตกอกตกใจเป็นอย่างมากใครจะไปเชื่อครับงานศพฮะ
งานศพเนี่ยก็มีแต่ความโศกเศร้าใช่ไหมแต่ใครจะไปเชื่อครับงานศพที่นี่มีแต่ความตกใจ
อ้าวเนี่ยฮะเหตุการณ์นี้นะครับไปถามชาวบ้านเขาเลยครับก็คือคุณสำรวยยอดฟ้าอินเป็นชาวบ้านซาดนะครับ
ตำบลสะบัวอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรำ
เขานำเรื่องนี้มาโพสต์ลงโซเชียลเลยนะเมื่อคืนวันอังคารประมาณสักห้าทุ่มฮะ
เกิดอุบัติเหตุรถชนมีคนเสียชีวิตสภาพศพโอ้โห อันนี้ต้องแสดงความเสียใจนะเพราะจำหน้าไม่ได้เลยว่าใคร
ใช่จนกระทั่งว่าคุณพ่อของคุณสงัดเนี่ยนะคะก็คือคุณภัยวันสายวัน
บอกว่าคุณสวัสดิ์คุณสงัดเนี่ยนะคะหายออกจากบ้านไปสามวัน ก็เลยเข้าใจว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วศพที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นคุณสงัด
ก็เลยนำศพนำร่างนี้ไปบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
เอาล่ะแล้วในช่วงเวลานั้นครับช่วงเวลาที่กำลังจัดงานศพครับโอ้โห พระท่านกำลังสวดเลย
สักพักเสียงดังกุ๊ก
พี่ต้องค่อยตาย ว่าผู้ใดตาย เฮ้ยมันก็เป็นสีวะ แต่ว่าถามเขาเอา งานผู้ใดล่ะคือกลางเต็นท์
คือเฮ็ดอย่างงานไปไอ้หลานตาย เออว่าค่อยตาย อะผู้ใดผู้ใดตาย อะ ค่อยค่อยบ่อยตาย ใช่ไหม อะไรนะ อ๋อ ฟ้ายังไม่สางเหรอ เอองง แกดูดูยังยัง ไม่สางเท่าไหร่นะ ดูเหมือนแกยังไม่ ค่อยสาง ยังไม่ค่อยสางยังไม่ค่อยสดชื่นอะเออแต่ว่าถือรูปตัวเองมาเลยว่าเอ้ยมันงงจัดมาได้ยังไง เออ
ศพผมผมยังมีชีวิตก็คุณพ่อคุณสง่าคือคุณภัยรัฐเนี่ยบอกว่า
ว่าช่วงที่ไปดูศพน่ะคือเล่าให้ฟังตอนที่ไปเจออุบัติเหตุแล้วไปดูศพเนี่ยนะคือจำไม่ได้จริงๆว่าเป็นศพใครเพราะหน้าเละมากเลยนะคุณหมอก็ไม่ได้เปิดให้ดูให้
ดูแต่สภาพอื่นของร่างกายเห็นรอยสักไง รอยสักที่แขนก็จำได้ว่ารอยสักแบบนี้เนี่ยเหมือนของ
ลูกชายตัวเองก็เลยนำศพมาบำเพ็ญกุศลตามที่เห็นเป็นข่าวนี่แหละ สุดท้ายลูกตัวจริงยังมีลมหายใจจริงๆโผล่ ครับ
กลับมาเลยเอาละตอนแรกตกใจพอเข้าใจแล้วก็เลยเปลี่ยนจากงานศพเป็นงานบุญซะเลย นะคะ ครับ อ๋อเหรออ้าวเปลี่ยนเป็นงานบุญซะเลย ก็เอาอย่างที่เห็นนะครับอย่างน้อยก็ได้ทำบุญอะเนาะ ค่ะ
อัปเดตข้อมูลกันต่อนิดนึงแล้วกันคุณ อยากรู้ว่าคนในโรงไม่ใช่คนละสิศพศพในโรงอะเป็นใคร เอาศพในโรงเอาศพในโรงเอาบอกก่อนจะได้หายข้องใจเนาะศพในโรงที่เขาไป
ทำพิธีชาปนกิจเนี่ยทำเอ่อทำงานศพให้เนี่ยนะฮะก็คือคุณวุฒิชัยภูลวงศ์อายุสามสิบห้าปีเป็นชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงกันนั่นแหละเอาทีนี้
เรื่องของข้อมูลกับการเบิกเงินฌาปนกิจที่คุณพ่อของนายสงัดเบิกเอาไว้ คือ ทางครอบครัว จะ ค่ะ จ้ะ ขอบคุณ
งานศพเนี่ยรวมเป็นเงินเท่าไหร่รู้ไหม เจ็ดหมื่นอะ เจ็ดหมื่นบาท แล้วใช้ไปแล้วนะใช้ไปประมาณสี่หมื่นบาทอะ เอา ทีนี้ก็ต้องเอาเงินไป
คืนนั่นแหละเอาล่ะสุดท้ายก็จบลงด้วยดีนะสำหรับงานนี้ สุดท้าย ไม่รู้จะเสียใจหรือจะ
ใจด้วยดี ค่ะ ได้ทำบุญก็ถือว่าดี อนุโมทนาบุญไปคิดซะว่าเป็นการทำบุญลงศพแล้วกัน อะไรอย่างนั้นนะคุณผู้ชมนะคราวนี้ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวกัน
บ้างหลุมยุบ บ้านเราก็มีเหมือนกันหลุมยุบคุณผู้ชมมันเกิดจากฝนเนี่ยตกหนักลงมานะคะแต่ที่นี่ที่ต่างประเทศ หลุมยุบ
หลุมยุบเหมือนกันนะยุบที่เรียกได้ว่าเอ๊ะเราจะย้ายบ้านหนีหลุมหรือจะถมหลุมกันดี ไปดูกันค่ะ อะ โอ้ โหเนี่ยคุณผู้ชม ต้อง
นบินโดรนขึ้นดูเลยทีเดียว เรียกว่า โอ้นี่ไม่ใช่เรียกหลุมธรรมดานะ หลุม มันใหญ่มากเลยใช่ไหม มันหลุมจริงๆอะค่ะเพราะว่าหลุมเนี่ยคุณผู้ชมจากตอนแรก โอ้มันใหญ่
นี่นะมันยุบลงไปแค่ประมาณห้าเมตรแล้วมันก็ขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆจนเกือบ
ตรแล้วนะคะแล้วลึกกับความลึกเนี่ยนะยี่สิบเมตรคุณชนะ เป็นหลุมยุบขนาด

ฮวนซีโบนิล่าในรัฐบวยบลาอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเม็กซิโก นะคะชาวบ้านก็บอกหูเห็นแล้วก็มามุงดูกันแบบนี้ ค่ะเจ้าของที่ดินเขาก็บอกเหมือนกันนะว่า ครับ นะ
ช่วงที่ทราบเนี่ยเขาได้ยินเสียงก่อน เหมือนฟ้าร้องเลย ฟ้าผ่าฟ้าร้อง ก็เลยเจอหลุมใหญ่ขนาดนี้เป็นค่ะ

ดินในบริเวณนั้นซึ่งตรงหลุมยุบเนี่ยนะฮะบริเวณรอยแยกเนี่ยเขาบอกว่ามันกินอาณาเขตที่บริเวณสามรัฐของเม็กซิโกเลย

อะทีนี้ทางภาครัฐเขาทำไงเขาแจ้งประชาชนโดยรอบแล้วว่าให้อพยพออกไปก่อนแล้วกันใครที่อยู่ในพื้นที่รัศมีกี่เมตรกี่เมตรก็ว่าไป ค่ะเพื่อความปลอดภัยเนี่ยเห็นไหม รั้วบ้านหลังนั้นอะ ถูกกินไปแล้วเกือบครึ่งอะ คือมาแล้วอีกสักหน่อยไม่รู้จะยุบไปอีกหรือเปล่าอะอย่างนี้ก็ต้องเฝ้า ครับ
ระวังกันให้ดีบ้านเราก็มีเหมือนกันนะคุณผู้ชมเตือนกันเอาไว้นะคะส่วนบ้านเราหลายคนนอกจากอยู่กันในสมาชิกในครอบครัวที่เป็นคนแล้วเนี่ยนะ ยังเลี้ยงน้องหมาน้องแมวกันด้วย จ้าคลายเหงากันไปบางคนเลี้ยงกันหลายๆตัวนะคะจะเรียกจะเรียกน้องหมาน้องแมวบ้านคุณเรียกอะไรกัน เรียกชื่อเรีครับอ๋อสัตว์เลี้ยง อ๋อก็เรียกโอ้ยมาเร็ว ยกชื่อ นี่นี่ท่า
ยกอะไรเสียงเรียกอะไรคะ เรียกสุนัข

ทีได้ไหม สมาลิงกิ้งกิ้งสมาลุงกุ้งกุ้งพอเหอะ
จะบอกอย่างนี้ บ้าน ดิฉันจะให้คุณเล่น เล่นหน่อยสิ เล่นกับเขาหน่อย

นี้เขามีคลิปเนี่ยหลายคลิปมาก

แบบนี้คือเรียกเรียกทั่วไปไม่มานะ
จะเรียกเสียงปกติไม่ได้เสียงสองเสียงสามดุ๊กดิ๊ก
ก็ไม่ได้ก็ต้องเรียกแบบนี้ค่ะ
ก็เหมือนเวลาแม่ผมอะเรียกผมกินข้าว หรอ

ชื่อเล่นใช่ไหม น้องอาร์มไม่หมา อาร์มไม่หมา เออไม่มาเดี๋ยวจะเททิ้งให้หมารับประทานแล้วนะเออ น้องอาร์ม อ่าทำไง
เนี่ยมา แบบนี้มา ใช่ไหม ต้องมีขู่ เออเรียกดีไม่ได้ นะ ไม่ชอบ
แบบนี้ ค่ะ ที่หน้าคุณแม่ถึงไม่ให้เข้าบ้าน คุณผู้ชมฮะก็ยังติดตามกันต่อนะ

จริงเลยเมนูมื้อเย็นคุณเตรียมอะไรกันเอาไว้จะได้เป็น

ผู้ชมเพราะว่าอะไรคะช่วงหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมที่ถือบัตร
วัสดิการแห่งรัฐมารับทราบสิทธิประโยชน์หน่อยว่าตอนนี้เขา

ใช้อย่างไรกันบ้างตามต่อชัด
ชัดใน คู่กัดสะบัดข่าว เย็นนี้ทานอะไรกันดี
คุณผู้ชมส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกันนะหลายคนนะครับเลือก
จะทานอาหารแบบเพื่อสุขภาพเสริมภูมิคุ้มกันอย่าง
เช่นขิงหรือจะเป็นกระชาย นี่ส่งกันมาบอกบางคน ได้หมด
ทุกวันเลยบัวลอยน้ำขิง ทาน โอ้โห
จนหน้านี่เป็นแง่งขิงแล้ว ดิฉันเข้า
ใจความรู้สึกดีเพราะน้ำขิงเขามีประโยชน์ไง
ช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสูบฉีดได้ดีนะคะ
ฉันเองก็กินเพิ่มน้ำมนต์ในช่วงที่มีน้อง โอ้เหรอ
ผู้ชมจะกินอะไรก็ตามส่งไลน์มาคุยกันแล้วกันคุณผู้

จะบอกกันสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยแล้วก็ถือบัตร
สวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ข่าวดีนี่จะได้รับสิทธิประโยชน์ ข่าวดีนี่

กันไปยาวยาวจนถึงสิ้นปีเลยค่ะแต่ว่าเงิน
จะเข้าเมื่อไหร่วันไหนบ้างไปดู
กันหน่อยค่ะเริ่มวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานี่นะคะ
จะได้รับเพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค
จำเป็นสินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านธง
ประชารัฐมูลค่าสองร้อยบาทต่อเดือนนอกจากนี้ก็ยังสามารถเอาไป
ใช้อะไรอีกมากมายทั้งพวกค่าเดินทางต่างนะคะได้ห้าร้อยบาท
รถบขศได้ห้าร้อยบาทรถไฟอีกห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือน แล้วก็ยังรวมไปถึงวงเงินซื้อก๊าซหุงต้มสี่สิบห้าบาทต่อสามเดือนด้วย ครับ
ส่วนสิบแปดมิถุนานะครับก็มีค่าน้ำร้อยบาทต่อครัวเรือนและต้อง
ใช้น้ำปลาปลาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะนะ ส่วน ค่ะ
ค่าไฟครับสองร้อยสามสิบบาทต่อครัวเรือนและต้อง
ใช้ไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเหมือนกันนะจ๊ะ ทั้งค่าน้ำและค่าไฟ ใช่แล้ว
จะต้องเป็นครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียน
ใช้สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกสาม ถึงกันยายน สอง
นะจ๊ะ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน

ก็คือผู้พิการที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปนะคะส่วน
ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีโอน
เงินเข้าบัญชีธนาคาร หนึ่งพัน บาทต่อเดือน
จากเดิมเนี่ยแปดร้อยบาทครับเอาเราสรุปไทม์ไลน์
สั้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะได้รับต่อเนื่อง
เริ่มตั้งแต่กรกฎาคมไปถึงธันวาคมด้วยนะคะ
ข่าวดีแล้วกัน ครับใครกลัวเมียยกมือขึ้น ยกยกมือ ไหนคะ
ยกมือยกมือยกมือยกมือกลัวเมีย กลัวเมียกลัวเมีย กลัวเมียเหรอออกจากกลุ่มเราไปเลย มีเพื่อนเยอะเลย โอ้ยจะมั่นใจขนาดนั้น นี่ผม
จะให้ดูผมจะให้ดูประธาน
ชมรมคนไม่กลัวเมีย จริงๆน่า เฮ้ยมีด้วยเหรอคะ
ตาเขาเป็นอย่างนี้แล้วท่าทางเขาเป็นยังไงไปดูฮะ
ใช้เมียได้ตลอด นี่นะฉันให้ดูนี่ โอ้โหท่านประธานท่านประธาน
ชมรมคนไม่กลัวเมียเอาหน้าไปถูแล้วเอาดูนี่

ถูซะ ฟันบิ่นหมดแล้วมั้ง ไม่ใช่เขาเขาเรียกว่า ดี ดีมัน ยังไงดี
ใจดีแต่สุดท้าย สุดท้าย เมีย เมียคือผู้ยิ่งใหญ่อยู่ดี ยังไง เออ
จริงครับ นะอันนี้ไม่ได้เลยนะคะ
เกี่ยวกับผัวผัวเมียก็เป็นแบบนี้นะคะไปดูเรื่องราว

เอาไว้หน่อยไหมที่เกี่ยวกับหมีเกี่ยวกับ

ชนะ เอาเอาดีนะมันหลายอย่างเลย
ใช่ไหม อู้เยอะต้องเรียกให้ถูก งั้น
ผมพาไปที่ต่างประเทศอย่าง ยู เอส เอ
สหรัฐอเมริกามีทั้ง
หมีมีทั้งหมาอะไรมันจะระทึกขวัญ

ใครอย่าแตะ โอ้โห ไหนหมาไหนหมี เป็นคลิป
จากภาพวงจรปิดนะกล้อง
จรปิดที่เขาจับภาพนี้เอาไว้ได้นะครับบริเวณหลังบ้าน
หลังหนึ่งในย่านแบรดฟอร์ด
สหรัฐอเมริกาครับจากเหตุการณ์คุณดูดี
คุณเห็นไหม หมีมันเจอหมาแล้วหมาก็ เห็นเยอะเลย
แล้วหมีก็จะตะปบหมาเพื่อปกป้องลูกหมี
จากนั้นหมีก็หนีหมาหมาก็หนีหมี
เพราะมีคนเข้ามาช่วยหมาไล่หมีสุดท้ายหมีจึงหนีไป
เหนื่อยไหม โอ้ลุ้นจังเลยไม่ใช่ลุ้นหมีกลับมานะลุ้นคนน่ะ หายใจแป๊บ
ลุ้นอะไรอะ ลุ้นว่าคุณจะอ่านหมีกับหมาแยกกันถูกไหม
ผมแยกออก ผมแยกออก เหรอ คุณดูยังไงแยกยังไง
แยกหมากับหมีออกแต่ผมเคยเจอหมีนะ น่าตกใจ เป็นยังไงอะหน้าตามัน หรอแล้วคุณสู้มันไหม
งบลงดี ไม่มีใคร
หมีสีน้ำตาลตัวใหญ่มาพร้อมกับลูกหมีไงมันปีนกำแพงน่ะเห็นไหม
แล้วสุนัขที่เลี้ยงไว้ในบ้านหลังนี้หลายตัววิ่งไปเห่าเลย เห่าใส่เลยหมีหมีหมีหมีหมีเออหมีหมีหมีหมีหมีทีนี้หมีมันจะทำร้ายหมา คนซึ่งเป็นเจ้าของซึ่งรักหมามากยอมเอาตัวเข้าแลกวิ่งไปใช่ ค่ะ อ่า

แล้วได้ผล ใช่ไหม เพราะว่ายังไม่เคยเจอหมี แล้ววิธีหนีเมียล่ะคะ อุ้ยพูดอะไรอะ อ๋อลืมไปยังไม่มีเมียคุณชนะยังไม่มีเมีย
พูดอะไรคุณชิสาไปดูเรื่องของฟุตบอลดีกว่า
คืนนี้นะครับสนุกแน่นอนครับคุณผู้ชายทั้งหลายนะครับ
หาข้ออ้างหนีออกจากบ้านได้แล้วครับคืนนี้มีฟุตบอลให้ได้ดูนะฮะ
ทุ่มสิบครับคืนนี้ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดนะ
ฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับจะลงแข่งขันฟุตบอลโลก

ก็จะเป็นรอบที่เราเองก็ลุ้นนะฮะ
ที่จะผ่านเข้าสู่รอบสิบสองทีมสุดท้าย
โซนเอเชียที่จะลุ้นที่จะไปเล่นฟุตบอลโลก

สำคัญครับเพราะว่าเป็นเหมือนแมทเริ่มต้นที่สำหรับในปีนี้นะ
ที่เราลุ้นจะต้องเก็บสามแต้มให้ได้ในทุกเกม
นี่ก็เหมือนกับเป็นเกมที่ว่าตัดสินชี้ชะตาไกลเลยแหละ
ถ้าเกิดว่าวันนี้เราไม่ชนะโอ้โหบอกเลย

เพราะฉะนั้นวันนี้จำเป็นอย่างมากที่จะต้องเก็บสามแต้มให้ได้
เพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนทั่วประเทศเป็นไปได้
เปิดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเวลาห้าทุ่มสิบนาทีนะครับ
รอลุ้นส่งกำลังใจให้กับนักเตะกันนะคะ
ติดตามกันนะครับทางไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันวันในปีนี้เนี่ย

เอาล่ะช่วงนี้พักกันแป๊บนึงไหมก่อนจะพัก
ก่อนจะพักดิฉันแอบได้จดข้อความที่คุณผู้ชมส่งเข้ามา
คุณเท่งบอกว่าเย็นนี้จะทานเมนูไก่รวนเค็ม
ไก่รวนเค็มโอ้ยอย่างนี้ต้องทานกับข้าวสวยร้อนน่าจะดี
อร่อยมากเลยทีเดียว ทานร้อนนะคะ ใช่ไหม ครับ
ก็ยังส่งกันมาได้นะเดี๋ยวจะเข้าไปอ่านในนั้นนะจ๊ะ
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าไม่
ห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่าเหล่าบรรดาพ่อบ้าน
เฮ้ยต้องดูต้องดูความใจเด็ดใจถึงของพ่อบ้าน
คนนี้มาอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
ตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาคู่กัดสะบัดข่าวในช่วงนี้เรามารอฟังคุณชนะเล่าเรื่องพ่อบ้านใจกล้ากันดีกว่านะคะ
แต่ว่าจะฟังคนเดียวมันไม่ดีหรอกค่ะ
ต้องชวนสมาคมแม่บ้านมาฟังด้วยกัน
วันนี้ต้อนรับคุณบีและคุณซายจากอมาโดค่ะ

นี่ดิฉันพาแม่บ้านมานั่งฟังเรื่องราวของพ่อบ้านใจกล้าของคุณด้วย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับทั้งสองท่านเนี่ยลอง
ลองดูกันหน่อยลองฟังกันหน่อย
แล้วเดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์คลิปนี้กันดู
มันยังไงดีกับพ่อบ้านคนนี้เขาว่ากันว่า
ก็เป็นหนึ่งในท่านประธานสมาคม
พ่อบ้านใจกล้าผู้ไม่เคยกลัวภรรยา

จะให้ภรรยาทั่วประเทศได้ดูด้วย

พ่อค้าถูบ้านอยู่ จังไดเป็นจังไดเป็นจังได อะต่อหน้าและลับหลังมันเป็นอย่างนี้แหละ
เอาจริงนะการถูบ้านเนี่ยบางคนคุณสังเกตดีนะพ่อบ้าน
เขาเนี่ยนะถูจนพื้นเงาวับจนลื่น
แว็กเวิร์กนี่ลงจนเงาวับ

ให้เมียลื่นไง กะให้เมียลื่นล้ม หัวแตก
ถูไปถูมาสะอาดแล้วเมียก็ไม่เคยลื่นล้ม
ภาพร่างกายเมียดีตลอด แปลกจริง

ไม่มีเลยนะคะแต่ว่าก็เห็นเนี่ยเอาน้องเขยแล้วกัน
น้องเขยดิฉันเนี่ยนะคะก็คือแบบว่า
อยู่เนี่ยเวลามากินข้าวกันไม่กี่วันที่ผ่านมานั่นเอง
พอกินข้าวเสร็จปั๊บพอเรากินข้าวเสร็จ
ก็น้องสาวเราเนี่ยก็เอาจานไปวางไว้
แล้วหันไปอีกทีน้องเขยก็ล้างจานใหญ่เลย

วัดโดยไม่ต้องพูดเลยเหรอ ไม่ต้องพูดเลยหันไปอีกทีอ้าวล้างใหญ่เลยเช็ดให้ด้วยเรียบร้อยเลย โอ้โห ใช่ไหม นี่ไงตั้งใจจะทำแทนเมีย ไม่ ค่ะ

ไม่ทำอะไรเลยเป็นง่อยไปแล้ว นี่ง่อยที่ไหนเล่ารักนะจ๊ะ โอ้ ย
จะบอกให้ จ้าดีแล้วทำหน้าที่พ่อบ้านที่